รองเท้าครับประมาณสี่สิบครูครับ

กางเกง ยีนก็ได้ครับ

โกเชน ฟันทอง

เนื้อย่างครับอาทิตย์ละครั้งครับ
แกงผงปลา สปาเก็ตตี้

ชอบอาหารใต้ครับแต่ว่าไม่ไม่กินแกงแกงหมูป่าเออ เออเยอะมากเลยครับเอ่อ แกง มีแกงอะไรบ้างอะ โคกิงครับชอบชอบ
จริงครับ ปีนเขา ดำน้ำ
ไม่อยากไปทั้งคู่เลยอะ ไม่ชอบทั้งคู่เลยแต่แต่ว่าต้องต้องต้องเหลือกใช่ไหม อันดับ

นอนอยู่บ้าน เดินห้าง

และไททานิคและเอ็กไมล์
ไททานิกครับ ดูบ่อยนะเอ็ดไม

จันทร์วาด อังคารตัดเส้น

เอมิเน็ม คอน

กลางแจ้งครับกลางแจ้งแต่เป็นกลางคืน

เพราะว่ามันได้เป็นเพลงจริงๆ
ออกมาแล้วก็เก็บเก็บไว้ได้นานครับ